อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องเตือนภัย

เวลาเราอยากแลกเหรียญแลกธนบัตร
เราก็ไปแลกตามร้านสะดวกซื้อบ้างต่างนานา

เนี่ยต่อไปนี้ร้านสะดวกซื้อจะไม่กล้ารับแลกนะ ใช่

คราวนี้แลกเหรียญคือเอาเหรียญ

เป็นเหรียญสิบบาทแล้วเป็นเหรียญปลอม

ตำรวจอุดรธานีเขากำลังล่าตัวอยู่นะคะ

หน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี

คนร้ายเป็นผู้หญิงนำเหรียญสิบบาทปลอม
ไปแลกธนบัตร สามพัน บาท
ทุ่มเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา

นำเหรียญสิบบาทปลอมไปแลกอีกห้าร้าน

บันทึกภาพคนร้ายขณะเดินเข้าไปในร้าน
แล้วก็เจรจาขอแลกเหรียญเป็นธนบัตร

คือค่อนข้างใกล้เคียงน่าจะอยู่ที่ความหนา

เห็นลองแบบหมุนขยับจับดู

มันไม่สามารถมานั่งนับนั่งดู

ต่อไปนี้เราจะไปแลกอะไรกับใครเขาได้ไหม

เป็นการบ้านหนักเนี่ยเขาต้องนั่งดูแบบละเอียดแบบนี้